คุณผู้ชมมาอีกหนึ่งเมนูแต่คราวนี้กลับมาในบ้านเรานะจ๊ะยั่วกระเพาะอาหารเช้านี้เลยนะคะ
แล้วจะบอกว่าเป็นเมนูโปรดของใครหลายคน
เมนูกระเพราพาไปที่ร้านนี้ค่ะเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนแต่เอาแบบนี้ก่อน
ร้านนี้ชื่อว่าร้านโคตรกระเพราคำว่าโคตรเนี่ยแปลว่าต้องเข้มข้นกระเพราเน้นๆกระเพราเยอะๆแล้วจะบอกว่าให้เยอะมากถ้าเทียบกับราคาคุณคะ
ในกรุงเทพดิฉันว่าหาทานไม่ได้อะเนี่ยคุณดูนะเมนูกระเพราจานนี้คุณ ทายสิว่านั่นน่ะเท่าไหร่
คือกำลังจะบอกว่าเนื้อมัน มัน คูณ ถ้าถ้าเป็น feel ในกรุงเทพนะ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาท เนี่ยเนี่ยจานนี้เท่าไหร่ ทายทาย ก่อนทายก่อน ค่ะ
จริงคุณให้หกสิบเพราะเหมือนเพิ่มค่า

สามสิบบาทสามสิบบาทเท่านั้นแหละค่ะสามสิบบาทอิ่มกระเพาะอาหารเลยนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณขวัญฤทัยเพ็งศรีเล่าให้ฟัง บอกว่าคือก่อนหน้านี้ เธอขายอาหารตามสั่งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
พอทีนี้พอขายอยู่กรุงเทพก็บอกว่า

เห็ดเป็ดไก่ใบกระเพรามันแพงหมดเลย
แล้วที่สำคัญไปเจอกับพิษของโควิดสิบเก้าระบาด
ทำให้อะไรลูกค้าก็น้อยลง

เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านเกิดดีกว่าไปอยู่กำแพงเพชรดีกว่า อืม ค่ะ
เออแล้วพอไปกำแพงเพชรนะคุณเขาก็ไปปรึกษากับเพื่อนที่รู้จักบอกว่า
ขอใช้ที่บนคันนาได้ไหมบนคันนาตรงนี้แหละที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
เปิดเป็นร้านอาหารโอ้โหตายแล้วอ่านไปก็รู้สึกแบบน้ำลายไหลไปอะ
แล้วก็เห็นใจไปด้วยนะ เนี่ย เขาบอกว่าเปิดวันแรกนะ
ขายได้เพียงหนึ่งพันบาทตอนแรกก็แอบท้อนิดนะโอ้โห
ได้พันหนึ่งจะอยู่ไหวหรือเปล่าแต่เอาล่ะใจดีสู้เสือเขาบอกว่า
คือท้อได้แต่ห้ามถอยใช่เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ย
เปิดใหม่คนยังไม่รู้จักหรือเปล่าต้องใช้ความอดทนอดทนเรื่อยมา
เรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งตอนนี้ขาย อาหารโดยเฉพาะกระเพราเนี่ย
มาได้สองเดือนแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นสองเท่าตัว โอ้โห
ลูกค้าส่วนใหญ่คุณบอกปากต่อปากถึงความอร่อยและปริมาณสดใหม่ให้เยอะ
โคตรกระเพราที่นี่นะคะราคาเริ่มต้นอย่างที่บอกไปสามสิบบาทเท่านั้น
ถามว่าคุณคุณขวัญฤทัยทำไมคุณถึงให้เยอะขนาดนี้ถ้าเทียบกับราคา
เขาบอกว่าก็อยากให้ลูกค้าทานอิ่มได้ปริมาณที่เยอะแล้วคืออิ่มในจานเดียว
ลักษณะคือไม่ต้องสั่งเพิ่มเห็นไหมไม่เอาเปรียบลูกค้าด้วย
นอกจากเมนูโคตรกระเพราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระเพราหมูกระเพราไก่กะเพราอะไร
กุ้งปลาหมึกซีฟู้ดนี่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นคุณทีเด็ดภูทรกำแพงเพชรมากนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นน้ำซุปเนี่ยโอ้โหคนที่ไปกินแล้วนะ
เขาเล่าให้เราฟังบอกว่ามันมันหอมรันจวนใจมากเลยอะ
เข้มข้นของน้ำซุปความหอมความหวาน
ลูกค้าติดใจในรสชาติมาอุดหนุนตลอดทั้งวัน
เยอะขนาดไหน คุณทีวีเรามันไม่มีกลิ่นนะ
แต่ผมรู้สึกผมได้กลิ่นของมันมานะ
เห็นไหมล่ะมีโต๊ะให้นั่งไหมล่ะ เต็มเลยอะ
โต๊ะเต็มทุกโต๊ะ เออต้องยืนรอกันเลยทีเดียวนะคะ คนนี้ยืนรอ
คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วคุณโรสลินบอกสักทีได้ไหม

ร้านเขาอยู่ตรงไหนได้เลยค่ะจัดให้
ริมถนนกำแพงเพชรพิจิตรติดกับปั๊มปอตท.

จะมีร้านเพลิงเล็กบนคณา
มีสะพานไม้เล็กให้เดินข้ามไป
ร้านนี้ชื่อว่าร้านโคตรกระเพรา
เปิดทุกวันแปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองบ่ายสองเองเหรอ
เหนือสิ่งอื่นใดบรรยากาศมันสุดยอดนะ

ใช่ ทานกะเพราไปแล้วก็ชมบรรยากาศท้องทุ่งนา เออ

ชิลมากเลย ค่ะ สามสิบบาท